ก็จะมีประเด็นวันนี้น่าสนใจก็คือ
งานเลี้ยงส่งธีรทรของเมืองทองปล่อยตัวให้กับ
ก็ทราบข่าวกันมาในช่วงที่เจ้าอุ้มเนี่ยรับใช้ทีมชาติในศึกเอเชียนคลับแล้ว
แต่วันนี้ก็คงจะได้ฟังทุกถ้อยแถลงของตัวแทนสโมสร
ของโยโกมาที่เดินทางมาด้วยแล้วก็ตัวของธีรทรด้วยนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับโดยบรรยากาศงานแถลงข่าวในครั้งนี้
ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับ
ซึ่งอุ้มก็บอกว่าขอบคุณนะครับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งเมืองทองแล้วก็ทางโยโกฮามาเอง
ที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
คือก่อนอันนี้เราก็ทราบกันดีว่าหมดสัญญาจากวิเซลโกเบอุ้มก็เล่นทีมชาติพอดี
แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่ทันได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลย

แล้วก็ศักยภาพของธีรทรนั้นเพียงพอนะครับ

กับการไปเล่นในญี่ปุ่นเป็นปีที่สองกันครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ ลุงระวิโหลทองนะครับ
แล้วก็พี่ป๊อกแล้วก็พี่เป้นะครับ แล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เมืองไทยที่ทำให้ดีลนี้สำเร็จครับ
แล้วก็ขอบคุณ คุณ ประธานสโมสรของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ คุณ เรียวจิคุโร
คุโรซาวะซังแล้วก็โอโอกุลัส มีความเชื่อมั่นในตัวผมที่ดึงไปที่เล่นก็ ผมก็จะพยายามทำทำให้เต็มที่ใน ในโอกาสครั้งนี้ในครั้งที่สองในการที่จะไปเล่นที่ญี่ปุ่นก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับแท็กติกทีมให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ปรับปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมให้เร็วที่สุดครับ
ก็ ฝากแฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอลญี่ปุ่นช่วยเชียร์ผมด้วย แล้วก็ เชียร์ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยในในปีนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ
การย้ายไปครั้งนี้นะครับธีราทรก็จะสวมเสื้อหมายเลขห้านะครับจริงๆมีให้เลือกเบอร์ห้าถึงเบอร์สิบเก้านะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวก็เลือกหมายเลขห้านะครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้วผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
อยู่กับวิเซลโกเบลงเล่น สามสิบห้า นัดในทุกรายการทำได้ สี่ แอสซิสต์นะครับ
เมื่อคืนนี้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็เพิ่งจะเดินทางไปนะครับไปญี่ปุ่น
ไปอยู่กับโออิตะทรินิตะบินช่วงดึกเลยตีหนึ่งนะครับโดยประมาณ
ครับก็เริ่มทยอยกันไปอีกครั้งหนึ่งยังเหลือลุ้นนะครับก็คือ
ธีรสินแดงดาในช่วงปลายของการค้าแข้งผมเชื่อว่า
มุ้ยเองจริงกลับมาเล่นที่ประเทศไทยก็ไม่ต้องมีอะไรต้อง
พิสูจน์ตัวเองแล้วแต่ถ้าเกิดว่าได้โอกาสในการไปเล่นเจลีกครั้งหนึ่ง
เป็นความท้าทายในช่วงท้ายของธีรสินแล้วก็จะช่วยทีมชาติในการคัดบอลโลกได้ดีด้วย
นะครับที่จะมีโทรเมนต์ในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้นะครับ